ธารไทยไหลดังน้ำนองกรุง
เนืองแน่นขาวดำปรุงเปลี่ยนฟ้า
วาวในนิ่งผดุง จิตแน่วนบเฮย
กันพุ่มหัตระยา พรั่งพร้อมศิรกราน
ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร
และพนักงานบริษัทวัชรพลจำกัด และบริษัทในเครือ